ทีนี้ไปดูปฐุมธานีหน่อยนะคะ
สถานการณ์น้ำในปฐุมธานีตอนนี้เนี่ย

เขาก็ยังไม่ได้เบาใจหรอกนะคะ
พาไปสำรวจตรวจสอบสถานการณ์น้ำ

เมื่อวานนี้จำได้ไหมจุดนี้เลยจุดนี้เลย

สักประมาณหกโมงยี่สิบสองนาที

ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อะหนึ่งเมตร

นิดเดียว อ่า ห้าเซน เออ

ชาวรังสิตชาวปฐุม ยังไม่

ถ้าคิดแบบในแง่ดีเนอะ นะนะคะ

เจ้าหน้าที่ทำยังไงรู้ป่ะตอนนี้ มีการ

ให้อยู่ในเกณฑ์ที่มีความเสี่ยงอันตราย

เอาล่ะพอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบสถานการณ์น้ำ

นครรังสิตช่วงบ่ายเมื่อวานนี้

ยังเป็นคลองแบบนี้ค่ะ
รวมไปถึงซอยที่อยู่ติดกับริมคลองเนี่ยนะ

ตลาดรังสิตนี่ก็หนักเหมือนกัน

มันเหมือนตลาดร้างไปแล้วคุณ เหมือนไปแล้ว

คือเหมือนกับว่าบางจุดมันจะดูแห้ง

ดิฉันพูดได้เลยเพราะดิฉันอยู่แถวนั้น มันมันขัง
มันขังอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้ไปไหนเลย

ฝนต้องไม่ตกจริงแห้งโดยแดดโดยอะไร

แล้วบอกว่าฝนจะตกไปจนถึงสิบสี่กันยาอีกนี่
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูจุดที่ประชาชนเดินเท้าเข้าไป
จับจ่ายซื้อของภายในตลาด

ใช่ค่ะแต่ว่าถนนโดยรอบเนี่ยอาจจะเห็นไหม
ทีนี้ไปดูในโซเชียลกันหน่อย
อันนี้โลกแห่งความเป็นจริงไปดูในโซเชียลกันหน่อยสำรวจตรวจสอบนะครับ
เพราะหลายคนเนี่ยถ่ายคลิปเดี๋ยว นี้ระบายลงโซเชียลนี่ค่ะ อา
คุณตาท่านนี้นะคะท่านอาศัยอยู่ในตลาดรังสิต
มาดูสถานการณ์น้ำที่ประตูน้ำจุลาลงกรแล้วอดไม่ได้จริง
ที่จะต่อว่าไปถึงกรมชลประธาน

กรมชลประธานมีหน้าที่ดูแลน้ำที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองถูกไหม

นี่คือคลองรังสิตประยุณศักดิ์
รู้ไหมคะท่านอดไม่ได้เลยท่านบอกว่าไง
กรมชลประธานนะปล่อยได้ยังไงปล่อยให้เครื่องสูบน้ำเนี่ยเสีย
พอเสียปุ๊บการใช้งานศักยภาพในการสูบน้ำมันทำได้ไม่เต็มที่
และไอ้น้ำเนี่ยมันก็เลยล้นเข้าไปในตลาดรังสิต
อะค่ะ มันติดไม่กี่เครื่องอะน้ำมันแม่น้ำยังไม่ลดเลยมันก็ท่วมไหลเข้าตลาดรังสิตหมดเลยกรมชลไม่ไม่ไม่ไม่ดูด อ้างเหตุผลว่าเครื่องเสียแต่คุณรู้ว่าหน้าน้ำเนี่ยคุณจะต้อง คุณต้องเตรียมการก่อนละใช่ไหมฮะเตรียมการก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยเดือนสองเดือนแต่เครื่องมาเสียเนี่ยมันเป็นไปได้ไงเหมือนปีปีห้าสี่เลย
อันนี้มาถึงหน้าน้ำคุณก็ยังเสียอีก
มันใช้ไม่ได้ระบบเนี่ยจะต้องย้ายอธิบดีอะ
หรือหัวหน้ากรมชนที่ที่รังสิตเนี่ย
ผมว่าให้ไปเฝ้าแถวไอ้ภูอะผมว่าไปเฝ้าที่ภูเนี่ย
ตามดอยตามอะไรน่ะอันนั้นน่ะชัวร์
คุณเครื่องเสียก็ไม่เป็นไรไม่ท่วมแน่
แต่ถ้ามารังสิตเนี่ยคุณไม่มีฝีมืออย่ามา
บอกฝากไว้ให้คิดถ้าไม่มีฝีมืออย่ามา
ค่ะเสียงสะท้อนเลยนี่ถึงขั้นเอ่ยปากว่าให้ย้ายอธิบดีกรมชลประทานเลยนะ
ว่า สิ่งที่คุณลุงสะท้อนมาสิ่งที่คุณตาสะท้อนมาเนี่ย
ไปถึงจริงนะ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลกรมชลประธาน
เพราะว่าล่าสุดค่ะกรมชลประธานมีคำสั่งเด้ง
นายโบแดงทาแก้วผู้อำนวยการโครงการ
ส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้สำนักงานชลประทานเขตสิบเอ็ดกรมชลประทาน
ย้ายไปไหนย้ายไปทำหน้าที่อยู่หน้าห้องคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทาน
ตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนเป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ ครับ
คือย้ายตั้งแต่วันที่เก้าแล้วแต่หนังสือเพิ่งออกมานะคะ
ทีนี้มีการคาดการณ์กันว่าไอ้การถูกสั่งย้ายครั้งนี้น่าจะเกิดจากปัญหาเครื่องสูบน้ำ
ที่ประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ยเสียที่คุณลุงโวยวายนั่นแหละ
ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพทำให้น้ำเนี่ยมันท่วมมาในตลาดรังสิตนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้สาเหตุเรื่องของเครื่องสูบน้ำพังก่อนนั้นเนี่ยมันก็มีชุดคำอธิบายออกมา
จากผู้รับจ้างซ่อมบอกว่าคืออย่างนี้จริงอยากจะซ่อมนานแล้ว
แต่อะไรอะไรของเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันต้องรอรออะไรรอสั่งตรงมาจากต่างประเทศ

ได้ข่าวว่ามันน่าจะเสียมาเป็นหลักปีเลยไม่ใช่

ปากเลยว่ามันเสียมาหลายปีแล้ว